เรื่องบนท้องถนนอีกสักเรื่องหนึ่งนะคะผู้ขับขี่ที่ไม่พร้อมที่จะขับขี่เพราะว่าเมาค่ะ
ขับกระบะซิ่งแล้วสุดท้ายเนี่ยไปชนคนเสียชีวิตค่ะสองคนนี้เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่เก็บขยะ
คนหนึ่งเป็นคนขับรถคนหนึ่งเป็นคนเก็บนะคะแล้วก็เขาก็เป็นพ่อตาเป็นลูกเขยกัน
ปรากฏว่าเสียชีวิตไปหนึ่งก็คือคนที่เป็นลูกเขยนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีสองสี่สิบค่ะ
ที่เชียงใหม่ถนนสันทรายแม่โจ้สายเก่าหน้าปั๊มปตท กระบะโตโยต้าสีดำค่ะคุณผู้ชม
หมายเลขทะเบียนเชียงใหม่ที่เห็นจอดอยู่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูสภาพหน้ารถคือพังยับเยินอะ
คนขับรถคันนี้เนี่ยคือพลทหารจักรพรรดิงามพร้อมอายุ ยี่สิบสอง ปี
ท้ายรถด้านซ้ายเนี่ยพังยับเยินมีคนได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายคือ
เมืองแม่โจ้นอนบาดเจ็บอยู่บนถนนค่ะ
กู้ภัยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่ามีอีกคนนึง
เสียชีวิตคือนายธีรวัตรชัยเรืองอายุ ยี่สิบ ปี
เป็นเจ้าหน้าที่เก็บขยะคือนอนติดอยู่กับหน้ารถกระบะเลยค่ะ
เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลย ก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ผู้เสียชีวิตกับผู้บาดเจ็บกำลังออกปฏิบัติหน้าที่
คือเก็บขยะในเทศบาลเมืองแม่โจ้
แล้วเป็นจังหวะที่เขาเนี่ยจอดรถแวะซื้อกาแฟที่ร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันค่ะ
กำลังเดินกลับมาอยู่ท้ายรถเก็บขยะ
ปรากฏว่ารถกระบะคันนี้ค่ะก็ขับขี่มาด้วยความเร็วสูงปาดเข้ามาชนอย่างจัง
ตำรวจนำตัวพลทหารจักรพรรดิคนขับเนี่ยค่ะไปสภแม่โจ้ไปตรวจระดับแอลกอฮอล์
ปรากฏว่าตามคาดค่ะ เกินกว่ากฎหมายกำหนดแล้วก็ไม่มีใบขับขี่ด้วยค่ะ
แต่ว่าตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหานะคะ
พลทหารจักรพัฒน์ให้การบอกจะขับรถไปหาแฟนแถวย่านแม่โจ้แต่ว่ามาเกิดอุบัติเหตุก่อน
ตอนนี้ตำรวจก็จะรวบรวมหลักฐานแล้วก็เรียกมารับทราบข้อกล่าวหาอีกครั้งค่ะ
เนี่ยค่ะ ทีมข่าวไปคุยกับนายประเทืองอุ่นจิต
ซึ่งเป็นเพื่อนพนักงานเก็บขยะที่อยู่ในเหตุการณ์
บอกว่าผู้ประสบเหตุพ่อตากับลูกเขยสองคนเนี่ยค่ะ
เขายืนดื่มกาแฟอยู่ริมฟุตบาทใกล้กับรถขยะ
จังหวะนั้นเนี่ยเขาเห็นรถกระบะสีดำขับเข้าโค้งมาด้วยความเร็วสูง
ก็เลยตะโกนบอกทั้งสองคนบอกว่ารถมากำลังจะพุ่งมาให้หลบ
แต่ทั้งสองคนหลบไม่ทันค่ะก็เลยถูกชนอย่างจัง
ค่ะ ครับ

หันรถมันมา
หันแล้วหันรถมาแล้วฮ้องบอก

ตัวเล็กอะ ว่าอยู่ไหนนะเจ้า ครับ เขาไปเห็นอย่างข้างไปยังไงเจ้า
ขณะที่นางเจนจิราเทพินนะคะ
ภรรยาของนายเกรียงศักดิ์แล้วก็เป็นแม่ยาย

วันนี้มาติดตามคดีที่สพแม่โจ้ค่ะเธอบอกกลัวไม่ได้รับความเป็นธรรม
นะคะนางเจนจิราบอกว่าตกใจมากทำอะไรไม่ถูกเลย
ลูกเขยเนี่ยมีลูกลูกเล็กด้วยนะคะอายุแค่สองเดือนเท่านั้น
ก็อยากให้คนที่ก่อเหตุรับผิดชอบและเธอบอกว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ